จะพาไปดูเรื่องของนักเรียนหญิงชั้นมปลายกันหน่อยนะคะ

คือเด็กเนี่ยเดินทางไปทัศนศึกษาที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุติดอยู่ในลิฟต์ค่ะ
อยู่รวมกันในนั้นทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ
สุดท้ายกู้ภัยไปช่วยมาได้
สิบสองคนเยอะนะ ใช่เด็กคงตกออกตกใจนะ
ใช่ค่ะร่วมชั่วโมงนานเหมือนกันนะอยู่รวมกันแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นภาพที่ทีมอาสากู้ภัยสว่างธรรมสถานลำปาง
เขาช่วยกันนำอุปกรณ์ตัดถ่างแล้วก็ถังออกซิเจนนะคะ
เข้าไปช่วยเหลือกลุ่มนักเรียนหญิงมปลาย สิบสอง คน
ติดอยู่ในลิฟต์ในลิฟต์ค่ะของโรงแรมริมถนนชัดชัย
เขตเทศบาลนครลำปางเมื่อช่วงค่ำวานนี้
เด็กพยายามร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ติดอยู่ข้างในนานกว่าครึ่งชั่วโมง
ทีมอาสากู้ภัยช่วยออกมาได้สำเร็จ
แล้วก็นำทั้งหมดส่งโรงพยาบาลลำปาง
ขณะนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์
เด็กแปดคนเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่าอีกสี่คนยังคงน่าเป็นห่วงอยู่
เพราะว่าหมดสติในลิฟต์ในที่เกิดเหตุ

เขาเล่าว่าคือเขาเดินทางมาจากจังหวัดสงขลาค่ะ
พร้อมกับคณะครูแล้วก็นักเรียนรวมกว่า สี่สิบ คน
เพื่อทัศนศึกษาในจังหวัดลำปาง

ก่อนเกิดเหตุเด็กเขาพากันไปเดินเที่ยวตลาด

เมื่อกลับมาถึงก็ใช้ลิฟต์เพื่อไปห้องพัก
แต่ว่าลิฟต์เกิดค้างประตูเปิดไม่ได้ค่ะ
ก็เลยพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรม
จากนั้นก็เลยมีการประสานทีมกู้ภัยตำรวจเนี่ยมาช่วยเหลือได้ทันเวลา
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานว่าลิฟต์อาจจะรับน้ำหนักไม่ไหว
รับน้ำหนักมากเกินไปก็เลยเกิดขัดข้อง
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ